บอกว่าที่นี่ต้นมะม่วงเนี่ยออกช่อมาผิดปกติ
ช่อดอกมะม่วงเนี่ยมันลักษณะออกมาติดกัน
คล้ายกับนกยูนรำแพงหางเลยค่ะ
นก ยูง ครับ นกยูงรำแพนหาง เอออะมาดูกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะบ้านของคุณประยุทธ์ เงียบเงียบทำไม เฮ้ยประยุทธ์อะไร ประยุทธ์อะไร โอ้แล้วไป คุณ ลุง ประยุทธ์พันธวงศ์ เอออยู่เนี่ยเนี่ยคุณลุงคุณลุง เนี่ย อยู่บ้านเลขที่หนึ่ง
หมู่ที่สองตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาว
ร่ำลือกันมาว่ามีช่อมะม่วงที่ออกดอกติดติดกันเป็นแผงคล้ายกับนกยุงรำแพนหาง

ชอบมะม่วงนี้มันแปลกไปนะ
มันยังไงแล้วมันมีจุดสีน้ำตาลติดกันเป็นเหมือนตัวเลขเส้นปะเส้นปะ
คุณประยุทธ์ นำผ้าสามสีพร้อมกับพวงมาลัยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
หลังจากนั้นคุณลุง ลุงจุดธูปเสี่ยงทายเลยค่ะ ลุงบอกมาขนาดนี้แล้วลุงขอจุดธูปเสี่ยงทายแล้วกัน ยังไง เอา
คือเลขที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันดันไปตรงกับเลขสองตัวท้ายรถของผู้สื่อข่าวที่ขับมาทำข่าววันนั้น
ซึ่งก่อนหน้านั้นลุงประยุทธ์นะทักผู้สื่อข่าวว่าอุ้ยซื้อเลขทะเบียนรถติดไว้ไหมล่ะ
ติดติดไว้ไงคุณเข้าใจคำว่าซื้อติดติดไว้ไหม ก็ติดไปยอม
คุณซื้อทะเบียนรถติดไหมล่ะปกติ ผมอะซื้อทีไรนะ ไม่เลย ไม่ใช่ไม่ติดนะ ไม่เคยถูก
เอาจริงนะคำว่าซื้อติดคือซื้อติดกันหลายงวดแล้วยังไม่ถูกเลย